มาตรวจสอบเหตุการณ์ที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นการระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้กับตำรวจมากเลย

คือมีนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสต
ขณะที่เดินอยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เขาถูกผู้ชายคนหนึ่งไล่ตามไม่พอ
ใช้มีดความยาวประมาณหนึ่งฟุตฟันที่ด้านหลัง

ข่าวนี้เป็นภาพในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะฮะ
พาดหัวว่าล่าคนเร่ร่อนฟาดหัวนิสิตเจ็บที่หน้าสตช.
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้สั่งเร่งไล่ล่าตัว

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก่อนที่จะเห็นภาพผู้ชายสวมเสื้อสีน้ำเงินเดินตามมา

ชื่อว่านพวัลเขาแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกมา
ความยาวประมาณแค่สิบเจ็ดวินาทีนะฮะ

เตือนภัยค่ะใครรู้จักผู้ชายในรูปช่วยแจ้งด้วยค่ะ

ลูกสาวเป็นนิสิตปีสามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
รถไฟฟ้าจากสถานีอาบรีมาสยาม
ลงรถไฟฟ้าเพื่อจะเดินเท้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เกือบจะถึงประตูสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
มีผู้ชายมาจากไหนไม่รู้เข้ามาตีแล้วก็หนีไป
ลูกสาววิ่งไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ถูกพาไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
อาการปลอดภัยแล้วพาไปแจ้งความที่สนปทุมวันแล้ว
แต่สงสัยค่ะว่าขนาดหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มันยังไม่เกรงกลัวอยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการอะไร
แล้วก็เตือนฮะใครมีธุระอะไรแถวนั้นระวังตัวด้วยนะคะ

คือนางสาวจารุพรนันทกิจอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นนิสิตชั้นปีที่สามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จากเรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรสั่งลงมาเลยค่ะ
ให้ติดตามตัวชายผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจ
แล้วทางตำรวจก็รู้แล้วนะว่า
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือช่วงไหนและผู้ก่อเหตุเป็นใครอย่างไรนะครับ
คือตำรวจก็สรุปว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมช่วงเช้าเลยนะ
เกือบเที่ยงแล้วสิบโมงห้าสิบสองนาที
แล้วก็นิสิตสาวปีสามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็เดินอยู่บริเวณหน้าริมฟุตบาทที่ถนนพระราม
หนึ่งหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจโรงพักปฐุมวันก็ได้เบาะแสสำหรับผู้ชายคนนี้แล้วนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่อายุน่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ความสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
ตอนที่เกิดเหตุเดินอยู่บริเวณนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ
แต่ทีนี้เขาดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ลักษณะคล้ายคนสติไม่ดี
เดินมาเร่ร่อนอยู่บริเวณนี้ไม่นาน
ก่อนก่อเหตุประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นเอง
และหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วก็เดินย้อนไปทางถนนอังรีดูนัง
โดยไม่มีท่าทีหวาดกลัวอะไรแล้วก็ถอดเสื้อทิ้งไปด้วย
แล้วก็ไปขอเสื้อจากคนงานเกาะสร้างบริเวณนั้นใส่แทน
แล้วก็เดินต่อไปที่ถนนพระรามสี่
ตำรวจไปพบภาพวงจรปิดที่มีใบหน้าค่อนข้างชัดเจน
แต่ละจุดในกล้องวงจรปิดก็มีความชัดเจนไม่เท่ากัน
แต่ตำรวจไปพบจุดที่เห็นใบหน้าค่อนข้างชัดเจนแล้ว

ข้อมูลจากพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างบริเวณแยกเฉลิมเผ่า
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นคนร้ายนั่งสวดมนต์
หรือว่าบริกรรมคาถาอะไรสักอย่างของเขาอยู่คนเดียว

ลับกับการเดินไปมาอยู่แถวแยกเฉลิมเผ่านั้นประมาณสองชั่วโมงเลยนะ
และเมื่อชายดังกล่าวเห็นผู้เสียหายเดินผ่านมา
ก็ไม่พูดจาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะ

วิ่งไล่ฟาดเลยทำให้หญิงสาวต้องวิ่งหนี

หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เดินเท้าย้อนขึ้นไปที่แยกอังรีดูนัง
ระหว่างนั้นก็อย่างที่เล่าให้ฟังคือถอดเสื้อทิ้งนะครับ
ไปขอเสื้อยืดจากคนงานก่อสร้างแถวนั้น
เดินออกไปทางพระรามสี่นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะให้ฝ่ายสืบสวน
นำภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จากคลิปเนี่ย
ไปทำการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาให้ได้
ครับก็กลายเป็นภัยคนกรุงเกิดขึ้น
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย เดินอยู่ดี